เอาไปเที่ยวกันต่อที่จังหวัดระยองนะคะประเทศไทย
ฤดูไหนก็มีดอกไม้สวย
แม้ว่าร้อนแบบนี้ก็มีทุ่งดอกปอเทือง
ทุ่งปอเทืองที่จังหวัดระยอง
มีการออกดอกสีเหลืองบานสะพรั่ง
เนื้อที่ไม่น้อยนะคะ สิบห้า ไร่ค่ะ

สีเหลืองจากต้นปอเทืองอร่ามบานเต็มท้องทุ่งกว่า สิบห้า ไร่ค่ะ
ที่บริเวณเทศบาลบ้านค่ายพัฒนาตำบลบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ
ก็มีประชาชนไปชมความสวยงามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

นายเสวกวิทยาคุณรองนายกเทศมนตรีเทศบาลบ้านค่ายพัฒนาเล่าว่า
สถานที่ดังกล่าวนี่เป็นนาข้าวของคุณทิมบุญรอด
ก็ปล่อยให้ชาวนาเช่าทำนาและก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วก่อนหน้านี้
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะก็ได้นำเมล็ดพันธุ์ต้นปอเทืองมาจากสถานีพัฒนาที่ดินระยอง
สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตสองกรมพัฒนาที่ดินไปหว่านในพื้นที่มาจนถึงตอนนี้
เริ่มออกดอกสีสันสีเหลืองสวยงามนะคะ
ทำให้มีนักท่องเที่ยวตามไปสิคะทีนี้ไปชมทุ่งปอเทืองกันบ้างโดยเฉพาะช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ประมาณวันละห้าร้อยคนเลยนะคะ

ใช่ค่ะทำให้จะต้องจัดโครงการขึ้นมาเลยนะคะ เป็นชื่อแปลงสาธิตโครงการรณรงค์ไถกลบต่อสั่ง ว่า
จะมีการฝังแล้วก็ไถกลบต้นปอเทืองเนื่องจากกลัวว่าเมล็ดพันธอนั้นจะแก่เกินไป
ก็ต้องรีบไถกลบเพื่อให้ได้สารอาหารในดินค่ะก็เป็นการปลูกพืชเพิ่มสารอาหารในดินระหว่างที่รอการทำนาฤดูกาลต่อไป
แต่ว่าดอกสวยสีเหลืองแบบนี้เป็นผลพลอยได้

ใช่ค่ะยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นี่แล้วนะคะ
จะ มีจะมีการฝังกลบนะคะรีบไปถ่ายรูปกันหน่อย ครับ